เรื่องนี้หน่อยก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีก
สำหรับการดูงานที่มีภาพปรากฏออกมา
ดูไม่สอดคล้องกับคำที่บอกว่าไปดูงาน
นี่เป็นเรื่องที่เพจปฏิบัติงานหมาเฝ้าบ้าน

นี่แหละค่ะแล้วก็ดูคำที่เขาใช้โพสต์นะคะ
อุทิศตนดูงานทะเลอย่างหนัก
เพราะว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นภาพเหมือนกับไปนั่งชิว
ไปนั่งมีความสุขอยู่ที่ทะเลนะคะนี่แหละค่ะ
แล้วก็ยังมีคำบรรยายอีกนะคะประมาณว่า
ครูผู้ที่ตนเพื่อการสอนกิจกรรม
ว้าวสี่วันห้าคืน
มีไหว้พระมีเดินเล่นตลาดน้ำ
คือเขาบอกว่านี่คือเป็นภาพของคณะครูโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง
จังหวัดสกลนครที่เหมารถทัวร์พากันไปที่นครปฐมชะอำหัวหิน
เมื่อวันที่สองถึงห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านก็ติดแฮชแท็กด้วยว่า

คือทันทีที่ภาพนี้นะคะแล้วก็ข้อความนี้ปรากฏโพสต์ออกไป
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายค่ะ
บางคนบอกทำไมไม่ตั้งงบพักผ่อนไปเลยจะได้จบ
อันนี้ก็เขาก็จะวิพากษ์วิจารณ์ในแนวที่ว่าดูไม่เหมาะสมนะคะ
คือจริงดูงานแค่พิธีที่เหลือไปเที่ยวยกเลิกเถอะ
อันนี้ก็ความคิดเห็นหนึ่งแต่ก็จะมีอีกบางฝั่ง
อีกฝั่งหนึ่งที่เห็นใจครูบอกว่ามันเป็นช่วงเย็น
มันไม่ใช่ช่วงศึกษาดูงานจะไม่ให้ครูได้พักกันบ้างเลยเหรอ
อย่างนี้จ้องจะผิดกันเกินไปก็ความคิดเห็นก็แตกออกเป็นสองฝ่ายนะคะ

ไปพบกับนายจารุทองประกอบผู้อำนวยการนะคะ
ซึ่งก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า
เดี๋ยวขอเข้าพบผอเขตพื้นที่การศึกษาก่อน
แล้วก็จะชี้แจงต่อผอเขตเองนะคะ
ษาปฐมศึกษาสกลนครเขตสองนายพลชัยชุมปัญญา
ซึ่งก็บอกว่าได้ทราบเรื่อง
แล้วก็สอบถามกับผอโรงเรียนแล้ว
ทราบว่าโรงเรียนไปศึกษาดูงานในโครงการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียน
ส่วนภาพที่ออกมาอาจจะเป็นช่วงหลังจากที่คณะครู
เสร็จจากการดูงานแล้วแล้วก็พักผ่อนกันอืม
แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะทางเขตจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ว่าได้ใช้งบประมาณถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ค่ะ
ภาพต่างๆที่ที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงหลังจากที่
ที่ทางท่านผู้บริหารและคุณครูได้ได้ไปดูงานแล้ว
ก็อาจจะ รีแลกกัน
ช่วงที่พักที่พักมันก็เป็นที่พักริมทะเล
ก็ครูบาอาจารย์หรือท่านผู้บริหารก็อาจจะได้ไป ไปพักผ่อน นะครับใน

ก็อาจจะเป็นภาพที่ไม่ไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นข้อสงสัยของของสื่อมวลชน

ซึ่งทางเขตเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้วก็ เราก็จะได้ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก็มีรายงานมานะคะบอกว่านายกริจเที่ยงแก้ว
พอปปชสกลนครบอกว่าเบื้องต้นได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่
ซึ่งแจ้งว่าผู้ที่ไปด้วยเขาออกเงินช่วยเพิ่มค่าใช้จ่ายเอง
ก็ได้รับคำชี้แจงมาประมาณนี้ค่ะ